แล้วก็ไม่มีรถมารับไปสักทีอยู่บ้านกับแม่
เมื่อวานนี้หลายคนส่งข้อความมาบอกว่าดูข่าวนี้แล้วร้องไห้
คลายความกังวลลงแหละนะครับหลังจากศูนย์เอราวันติดต่อมาบอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกให้คุณแม่เก็บสัมภาระที่จำเป็นแล้วก็ซักประวัติ
แล้วก็ให้คุณแม่เตรียมเอกสารต่างๆเพื่อเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพมหานครครับ
เสื้อผ้าสำหรับใส่ห้าวันเพราะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าที่โรงพยาบาลสนามมีกระมังไว้ให้ซักผ้า
อ่านะฮะคุณแม่เอาเลยไปเอาชุดไปห้าวัน
คือดูนะว่าเขาจะเอาอะไรไปบ้างเขาจะเอาการ์ตูนไปอ่านคลายเหงาครับ
โดยเฉพาะเรื่องดาบพิฆาตอสูร อะแล้วกับตัวละครสองพี่น้องตระกูลคามาโดะ กำลังดังเลย
ทันจีโร่และเนซึโกซึ่งน้องชื่นชอบมากแต่ผมสารภาพว่าผมไม่รู้จัก
น้องตอนนี้บอกว่าเจ็บคอเล็กน้อยแล้วก็แต่คือเด็กเนี่ยส่วนใหญ่นะ
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากต่อให้ไม่สบายก็ไม่ซึม
เช่นเดียวกับน้องฟีฟ่าที่อาการตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะฮะ
น้องฟีฟ่าเป็นครอบครัวที่คือติดต่อหลายทางแล้วปรากฏว่าก็ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวี
แล้วทางเราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปสอบถามติดตามแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ
ติดต่อไปยังหนึ่งหกหกเก้าด้วยอะไรด้วยก็ขอให้น้องกับคุณแม่นะครับ
อยู่อย่างสบายแล้วก็หายเร็ว

ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ
ต้องติดต่อทางราชการให้เขามารับตัวไปนะคะ